ส่วนเรื่องนี้บ้างค่ะที่บอกว่าสั่งกรวยได้บ้อง ด้านหลังนี้
คุณผู้ชมอันนี้เอามาเตือนนะสำหรับใครที่แบบซื้อของออนไลน์
แล้วเก็บเงินปลายทางและคนสั่งเนี่ยไม่ได้อยู่ที่บ้านด้วย
เดี๋ยวจะเจอแบบเคสนี้นี่เห็นที่เบลออยู่นั่นใช่ไหมคะ
นั่นคืออะไร อันนั้นคือบ้องที่ไม่ได้สั่งแต่ได้มาค่ะ
บ้องสูบกัญชาพี่เขาบอกแหมอยากจะเอาไปบ้องหูคนที่เป็นมิจฉาชีพซะเหลือเกิน
จริงคือมาใช้วิธีการแบบนี้ไอ้ของที่สั่งส่งมาเนี่ยก็มีด้วยนะ
แต่ว่ามันมีอันนี้แนบมาให้และของที่เราสั่งจริงหลักร้อย
แต่รวมมูลค่าบ้องนี้ด้วยเนี่ยต้องจ่ายไปเป็นพันคุณแม่เป็นคนจ่ายค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทางฝั่งผู้เสียหายเองเนี่ยก็เอาบ้องนี้เนี่ยให้กับนักข่าวดู
นี่พี่เขาดูด้วยความเจ็บใจ เซ็งอะ
บอกว่าผมอยากให้พี่มาทำข่าวผมเลย
เตือนเอาไว้หลายคนก็อาจจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
ซึ่งบ้องนี้นะเป็นบ้องกัญชาที่พร้อมใช้งานนะ
โลโก้เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมรูปใบกัญชา
ดูหน้าพี่เขาดิ หน้าเซ็งมากอะคุณ
เพราะอะไรหน้ากล่องพัสดุนี่หยิบให้ดู
กล่องพัสดุชื่อนามสกุลที่อยู่ของพี่เขาถูกต้อง
แล้วราคานี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก บาท ครับ
บอกต้นทางด้วยนะต้นทางขอดูหน่อยที่เบลอน่ะ
ส่งมาจากร่อนพิบูรณ์ที่นครศรีธรรมราช
แล้วก็อีกนิดหนึ่งคุณตรงบ้องเนี่ย
นอกจากมีโลโก้รูปใบกัญชาแล้วข้อความว่าอะไรฮะ

ผมไม่เคยสั่งเลยไอ้บ้องกัญชาอะไรเนี่ยจริง

ผมสั่งกรวยกรองน้ำราคามันร้อยกว่าบาทแล้วเมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมาเนี่ยนะ

เขาก็โทรมาหาผมผมก็รับสาย
ผมก็อ๋อส่งได้เลยครับแม่ผมอยู่บ้านครับ
หลังจากนั้นเนี่ยตัวของพี่วิสานะนะ
บอกกับแม่แม่แม่เดี๋ยวมีของมาส่งนะแม่จ่ายตังค์ให้ด้วยดิ
แล้วไม่ได้บอกไงว่าไอ้ของที่มาส่งข้างในมันคืออะไร
ไม่ได้บอกด้วยว่าราคาเท่าไหร่แม่ก็ลูกเดี๋ยวแม่จัดการให้
เสร็จปั๊บพอตัวพี่วิสากลับมาถึงบ้าน
เฮ้ย ทำไมมีสองกล่องอะ
สั่งของไปกรวยกรองน้ำไปอย่างเดียวนะ
ก็เปิดกล่องเล็กดูก่อนอ่าใช่กรวยที่สั่งไป
แต่เอ๊ะไอ้กล่องใหญ่มันอะไรอะ ครับ เอ้าเปิดมาดูเจอบ้องกัญชาแบบนี้ค่ะก็เลยคิดว่าโดนซะแล้ว
งั้นแปลว่าอะไรกรวยที่พี่เขาสั่งพี่เขาก็ได้นะ ราคาร้อยกว่าบาท อ่าฮะ
แต่ไอ้ที่มันเพิ่มเติมมาแล้วไม่ได้อยากได้คือบ้องกัญชา

จ่ายตังค์ไปแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก บาทอะค่ะ ซึ่งพี่เขาบอกว่าเอาจริงนะ
ผมก็อยากแชร์ประสบการณ์ของผมไม่อยากให้คนอื่นเจอแบบผม

แม่เขารับเพราะเอิญผมไม่อยู่บ้าน

ตรงนี้น่าจะเป็นการสุ่มของมิจฉาชีพไหม

แล้วตรงนี้เราพอจะรู้ไหมว่าข้อมูลเราไปอยู่ที่เขาได้ยังไง

อยากจะฝากถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องยังไงบ้าง
ก็สุ่มของมาอย่างนี้มาขอตั้งผมดีกว่า
ไม่ต้องซูมของมัวตัวแล้ว
พี่เขาบอกยังไงดีถ้าส่งผิดก็มาเอาคืน

หรือถ้าเป็นมิจฉาชีพคุณจะยัดมาแบบนี้ยัดเยียดแบบนี้นะ
มาขอเงินคุณดีกว่า

มาใช้วิธีแบบนี้ก็นี่ไงถึงบอกว่า
ใครที่สั่งของออนไลน์มาแล้วก็เป็นแบบเก็บเงินปลายทาง
คือถ้าเกิดตัวเราเป็นคนรับของเอง
ถ้าเกิดพี่เขาอยู่บ้านวันนั้นเขาไม่จ่ายหรอกดิฉันเชื่อ

ระวังนะ ระวังเรื่องของการหลอกลวงนะ